เอาเหตุการณ์ต่อไปก็ตกใจค่ะเพราะว่าที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย
มีสองโจเป็นแบบแก๊งเลยอะเรียกเป็นแก๊งสองคนเนี่ย
ออกตระเวนลักขโมยรถจักรยานยนต์ของคนในจังหวัดภูเก็ต
โอ้โหจะจับได้ไล่ทันหรือเปล่าตามไปดู
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าบ้านเลขที่ แปดสิบเก้าทับสิบสาม หมู่หนึ่ง ตำบลวิชิตนะคะ
เมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีวัยรุ่นเนี่ยหลายคน
แล้วรถจักรยานยนต์คันนี้ไม่ใช่ว่าของใครคนใดคนหนึ่งในสามคนนี้นะ
แต่ว่าเป็นรถจักรยานที่ไปขโมยมารถจักรยานยนต์ที่ไปขโมยเขามา
หลังจากมาจอดแล้ววัยรุ่นชายอีกสองคนก็เดินเอารถจักรยานยนต์อีกคันนึงมา
แล้วก็ขับขี่หายไปนี่นี่ปล่อยให้เพื่อนอีกคนนั่งเฝ้า
คุณดู เออเขาทำกันเป็นขบวนการเหมือนกันนะ
เอารถคันหนึ่งที่ขโมยมาไปขโมยต่ออีกคันหนึ่ง
ต้องซึ่งสองคนที่ขี่รถหายไปก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะ
แล้วก็พากันขี่หลบหนีหายไปอะคุณดูสภาพเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยขโมยกันเป็นแบบ
ง่ายเลยอะเออง่ายกันแบบนี้เลย
ผู้เสียหายพากันมาแจ้งความถึงโรงพักเลยนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พาตามตัวเลยสามคนวัยรุ่นในภาพนี้มาเลย
ล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทางเจ้าหน้าที่จับตัววัยรุ่นที่อยู่ในภาพมาได้สองคนค่ะ
อย่างที่เห็นเป็นเยาวชน อายุเนี่ยสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะ
ปีก็รีบจะเป็นโจรเออมาเป็นโจรอะคุณ
แล้วเขาก็ยอมรับสารภาพว่ากระทำความผิดจริง
ส่วนอีกคนตอนนี้หลบหนีเพราะมีทั้งหมดสามคนจับได้ละสองคนนะคะ
เดี๋ยวเร่งติดตามตัวไม่รอดแน่นอนบอกเลยแม้หมดอนาคตจ้ะ